เมื่อวานนี้ค่ะทีมชาติไทยนะคะก็ได้ประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบห้า คนสุดท้าย
แล้วก็มีชื่อของดัสกรทองเหลานะคะที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบเกือบสี่ปีค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการฉลองกลับมาติดทีมชาติของตัวเองด้วยนะคะ
ฉลองการกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบสามปีครึ่ง
ซึ่งอินสตราแกรมของดาสกรนะคะก็มีแฟนฟุตบอลเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย
พร้อมกับคอมเมนต์ว่าอยากจะเห็นเจ้าโก้ลงเล่นทีมชาติไทยนัดที่ หนึ่งร้
หลังจากรับใช้ทีมชาติครั้งล่าสุดในศึกเอเชียนคลับรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมปี สองพัน
ในเกมที่ไทยแพ้ให้กับเลบานอนไปสองประตูต่อห้า
เริ่มจากเกมที่ไปเยือนเมียนมานะคะวันที่ห้าตุลาคม
จะเข้าสัญญาณในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ส่วนเกมการแข่งขันเริ่มในเวลา สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย

เริ่มเข้าสัญญาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนเกมการแข่งขัน สิบหก นาฬิกาค่ะ
เข้าสัญญาณ สิบเก้า นาฬิกาเริ่มแข่งขันจริง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ